ทีมใหญ่ก็พาเรทกันผ่านเข้ารอบได้หมดครับ
ปั่นด้วยขวาครับ สวยงามเลยครับจังหวะการยิง
นี่เป็นไฮไลท์ที่เกือบจะ ตีเสมอเหมือนกันแต่ว่าดันยิงจุดโทษไม่เข้าด้วยนะครับ
ส่วนผลงานของทีมในไทยลีกหนึ่งในรอบนี้นะครับ ก็ผ่านเข้ารอบกันหมดเลยครับ
ปลวกแดงยูเนเต็ดนะครับ แพ้ให้กับนครราชสีมาไปศูนย์ต่อสี่
ราชบุรีชนะชัยนาธไปสองศูนย์นะครับบุรีรัมยูไนเต็ดเอาชนะลำปาง เอฟ ซี ไปสี่ต่อหนึ่ง
สิงห์บุรีบารจันเอฟซีแพ้ให้กับเมืองทองยูเนเต็ดไปหนึ่งต่อสี่แอร์ฟอร์สยูไนเต็ดนะครับ
แพ้ให้กับเชียงรายยูเนเต็ดแชมป์เก่าไปศูนย์ต่อแปด สุดประการซิตี้เสมอกับอาร์มี่ยูไนเต็ดหนึ่งต่อหนึ่งครับ
แล้วก็ต่อเวลาพิเศษเนี่ยสุดประการเอาชนะไปสี่ต่อสอง
แล้วก็บีจีปฐุมก็รายงานผลไปเรียบร้อยส่วนการท่าเรือชนะสุโขทัยไปสี่ต่อหนึ่ง
และราชนาวีครับแพ้ให้กับตราดไปศูนย์ประตูต่อห้า